เรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำโทษนักศึกษาค่ะผู้ปกครองเขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าลูกชาย
ถูกอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งในสิงห์บุรีเอาไม้เรียวตีจนเป็นรอยเขียวช้ำ
สาเหตุก็แค่ไปรายงานตัวช้าคือไม่ใช่ไม่ทันนะ
ยังอยู่ในช่วงเวลาของการรายงานตัวครับ
แล้วทำไมต้องมาตีกันขนาดนี้ดูบาดแผลนะคะ นี่ค่ะ
คือทางผู้ปกครองโพสต์เอาไว้ว่าเด็กทั้งหมดห้าคนโดนตี สามสิบถึงสี่สิบ ที
ข้อหาไปสายแค่ไปลงทะเบียนเรียนนะไปถึงตอนสักเก้าโมงถึงสิบโมง
อืมลงทะเบียนได้ถึงตั้งเที่ยงไงครับไม่ได้เลยเวลาสักหน่อย
ลงโทษขนาดนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่านะคะ

เป็นรอยกันแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็ก
เทคนิคสิงห์บุรีเอาไว้เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
วันนี้กลุ่มผู้ปกครองและนักศึกษาที่ถูกตี
ไปรวมตัวกันที่วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี
ไปประชุมร่วมกับผู้บริหารเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เจ้าของโพสต์คือคุณชาคริสบอกว่า
ตอนแรกไม่รู้ว่าลูกชายถูกตีลูกชายไม่ยอมบอก

ผู้ปกครองรายอื่นแจ้งข่าวมาก็เลยถามลูกชายอีกรอบ
ลูกชายถึงยอมบอกแล้วเปิดแผลให้ดู
ก็นัดมาพูดคุยต้องการ
ว่าผู้ปกครองต้องการอะไร

ประสงค์หลักของผู้ปกครองคือต้องการจัดการยังไงกับครู

ผมได้คุยกับเพื่อนฝูงหลายคนที่เคยมีปัญหากับลูก

ซึ่งซึ่งแต่ละเคสเนี่ยเขาก็บอกว่า
พี่เรื่องแบบนี้นะถ้าพี่มีเรื่องกับครูเนี่ย
ลูกเราจะเรียนไม่ได้นะอันดับแรกเนี่ย
คราวนี้เราก็กังวลว่าในเมื่อลูกเราไม่ผิดทำไมถึงจะเรียนไม่ได้
เราก็เลยอยากจะมีทางออกว่า
พอเกิดเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยลูกเราต้องเรียนที่นี่ได้
อยากให้จัดการให้เด็ดขาดเลยว่าจะเอายังไง
จะให้ไล่ออกก็ได้หรือถ้าไม่ไล่ออกก็ต้อง
ก็ต้องแบบว่าให้รับรองกันเลยว่าต่อไปจะไม่มาทำเด็กอย่างนี้
หรือไม่ถ้าเด็กเรียนต่อจะไม่มาอาฆาตเด็กไม่มา
ไม่ให้คะแนนเด็กไม่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างกับเด็ก

เขาก็กังวลกันมากอะค่ะคือจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
มีนักศึกษาที่ถูกอาจารย์คนนี้ใช้ไม้เรียวตีจนเป็นแผล
มากันเจ็ดคนในแบงค์อายุสิบแปดถูกตีไปสี่สิบครั้ง
ในแวนอายุสิบแปดโดนไปสี่สิบครั้งเหมือนกัน
ในโมอายุสิบเจ็ดโดนเท่ากัน
ในเฟรมอายุสิบเจ็ดกว่าสี่สิบครั้ง
โฟลกอายุสิบเจ็ดโดนไปสามสิบครั้ง
เฟรมอายุสิบแปดโดนไปสามสิบครั้ง
และยอดอายุสิบแปดโดนไปสามสิบครั้ง
โอ้โหแต่ละคนสามสิบสี่สิบทีอย่างนี้

นี่เขาไปเรียนไปเรียนเทคโนเทคนิค

กลัวรุ่นพี่รับน้องโหดนี่คืออาจารย์ดูแผลนะคะ

ทีมข่าวคุยกับน้องแวนอายุสิบแปดหนึ่งในคนที่โดนตี
บอกว่าวันเกิดเหตุคือสี่เมษายนเป็นวันมอบตัวเข้าเรียนปีการศึกษาหน้า
ก็ประกาศว่ารายงานตัวได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยง อ่า
แวนบอกผมไปถึงสิบโมงครึ่ง

ใช่ไงพี่อุ๋ยแต่กลายเป็นว่าอาจารย์คนนี้ตี

ตอนแรกตียี่สิบแล้วแบบเจ็บมากทนไม่ไหว

ปกติเขาก็ไม่ตีถึงขนาดนี้ครับ
ถ้าจะตีจริงอยากให้มีเหตุผลมากกว่านี้ครับ
แล้วก็ตีผมว่ามันเกินไป
ไม่ว่าจะทำอะไรผมไม่ได้ไปต่อยใครครับ

มาร่วมเป็นพยานในการพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน

คนที่ตีเด็กค่ะคือนายวิชาญพันธ์บุญนาค
หัวหน้าแผนกวิชาช่างกลโรงงาน

ว่าให้รายงานตัวแปดโมงถึงเที่ยงใช่ไหม
แต่อาจารย์นัดให้นักศึกษามาพร้อมกันแปดโมงตรง จะต้องเช็คชื่อแต่ไม่มีใครมาตรงเวลาเลย แล้วยังไง
คนที่โดนตีมานู่นเลยสิบโมงครึ่ง

ก็เลยตีไปเนี่ยคนละสามสิบสี่สิบที

แต่อาจารย์มีเหตุผลอะไรที่ว่าต้องมาแปดโมงล่ะ

ก็ตามระเบียบของวิทยาลัยเขาบอก

พอเสร็จคำชี้แจงแบบนี้ผู้ปกครองงงเลย
ถามเลยว่าอ้าวแล้วทำไมต้องตีหนักขนาดนี้

เคยมีปมอะไรหรือเปล่า แล้วก็ถือไม้เรียว
ไม้หวายตีนะครับ
ตีเด็กทีละคนละสามสิบสี่สิบทีแล้วอาจารย์จะเอาเวลาไหนสอนเด็กด้วยตีไปด้วยอย่างนี้ไม่เรียกลงโทษอย่างนี้เรียกว่าตีแบบเอาเป็นเอาตายเลย เหมือนว่าอาฆาตมาตร้ายเด็ก ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ใช้อะไรตีนะครับ ใช้อะไรตีนะครับ
ครับ ครับ
ในที่ประชุมผู้ปกครองก็เลยยื่นข้อเสนอกับทางรองผู้มนุยการแบบนี้นะคะ

น้องทั้งเจ็ดคนที่โดนตี จะต้องได้เรียนสถาบันแห่งนี้ต่อจนจบหลักสูตร
ทั้งเจ็ดคนนี้ต้องไม่ถูกใครแกล้งนะ

จะต้องมีความปลอดภัยระหว่างเรียน
เรียกร้องให้ครูวิชาญเลิกใช้ความรุนแรงลงโทษเด็กทุกกรณี
และข้อสุดท้ายคือปลดครูวิชาญออกจากหัวหน้าแผนกวิชาช่างกลโรงงาน
ซึ่งเป็นสาขาที่น้องทั้งเจ็ดคนกำลังจะเข้าเรียนในเทอมหน้า

รองผู้มนุยการโรงเรียนรองผู้มนุยการวิทยาลัย
ก็ยินดีรับคำเรียกร้องของผู้ปกครองที่เสนอมาทุกข้อค่ะ

ทีนี้ ทางในบัญชาใจซื่อรองผู้มนุยการอีกคนนึง
เอาหนังสือจากผู้มนุยการวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี
มีคำสั่งปลดเลยค่ะ
ปลดนายวิชาญพันธ์บุญนาคพ้นจากตำแหน่งหัวหน้า
แผนกวิชาช่างกลโรงงานมีผลทันทีเลยค่ะ

นายวิชาญถูกตั้งกรรมการสอบวินัยด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องเซ็นบันทึกข้อตกลงหยุดทำโทษเด็กทั้งเจ็ดคน
เด็กคนอื่นก็ต้องไม่โดนด้วยนะฮะ

ถูกต้องแล้วคือไม่ควรจะกลายเป็นว่าเด็กต้องไปหาที่เรียนใหม่อย่างนี้
คนที่ควรจะต้องไปหาที่สอนใหม่หรือว่าจะสอนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย

ใช่ไม่อยากจะให้เหมือนกรณีอื่นที่บางทีผู้ปกครองก็กังวล
ไงย้ายเลยดีกว่าให้ลูกหลานย้ายไปเรียนที่อื่นเลยอะไรแบบนี้